ประชาชนจำนวนมากนะคะยังคงหลั่งไหลไปแลกเหรียญกษาปณ์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บางคนไปรอกันตั้งแต่เช้ามืดรอไปถึงช่วงบ่ายแต่ทุกคนบอกว่าคุ้มค่าที่รอคอยค่ะ
เพราะว่าอยากจะเก็บไว้เพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ร่วมกันน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์

แดดที่ร้อนละอุในช่วงบ่ายไม่ได้สร้างความเหนื่อยล้าให้กับประชาชน
ที่อดทนต่อแถวเพื่อแลกเหรียญกระสาบที่ระลึก พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เป็นเพราะพวกเขาเหล่านั้นต้องการนำไปสะสม และเป็นเครื่องเตือนใจให้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ทุกคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าแม้จะต้องตื่นเช้า ยืนรอรับบัตรคิวและรอเวลาแลกเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนานหลายชั่วโมง ก็ไม่เป็นอุปสรรคแม้แต่น้อย
ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขาภูมิใจมากที่ได้เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกมาครอบครอง

เป็นเหรียญกระสาบที่ระลึกโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิล
ชนิดราคา ยี่สิบ บาท จำหน่ายชุดละ หนึ่งร้อย บาท จำหน่ายให้แลกคนละ หนึ่ง ชุด
เหรียญกษาปณ์ที่กรมธนารักษ์นำมาให้ประชาชนแลก
มีเหรียญกระสาปที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติ
เนื่องในโอกาสที่สหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติ
ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย รางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม
เหรียญกระสาบที่ระลึก หกสิบ ปี กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน
เหรียญกระสาปที่ระลึกเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล
เฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา
เหรียญกระสาปที่ระลึก ห้าสิบ ปีฝนหลวงพระราชทาน
และเหรียญกษัตริย์ที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล
สร้างความปราบปลื้มใจให้กับผู้ที่ต้องการสะสม
สำหรับเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเป็นเหรียญที่ผลิตขึ้นในโอกาสพิเศษต่างๆ
และมีลักษณะพิเศษคือเมื่อพลิกเหรียญตามแนวนอน
ด้านซ้ายไปด้านขวาจะเห็นอีกด้านหนึ่งของเหรียญที่ไม่กลับหัว
เหรียญกระสาปที่ระลึกนะคะก็ยังเป็นที่ต้องการของประชาชนอีกเป็นจำนวนมากค่ะ
ซึ่งทางกรมธนารักษ์ก็ได้มีการยืนยันแล้วนะคะว่าในวันพรุ่งนี้จะยังเปิดให้ประชาชนมารับบัตรคิวเพื่อสะสมเหรียญกระสาบที่ระลึกค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ประชาชนสามารถติดตามข่าวสาร ตรวจสอบข้อมูลของเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกได้ทางเว็บไซต์ของกรมธนารักษ์
ลินดาอุตมะข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน